ชาวบ้านทุกคนเขาทราบกันดีว่าเขามีการประกาศกฎ
ก็คือต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องแต่ผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้

เขาก็เดินดุ่มเข้าไปแต่เขาไม่ใส่หน้ากากอนามัย
คนไปเตือนเขาบอกว่าก็ไม่ใส่ก็ไม่ได้เป็นโควิดอะเออ
แล้วเหมือนจะมีการชูนิ้วกลางให้ด้วยชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ครับ
นี่ฮะชาวบ้านคือเราเข้าใจนะชาวบ้านทุกคนเขากลัวอยู่แล้วล่ะนะครับ
ทุกคนก็พยายามป้องกันตัวเองใส่หน้ากากกันร้อยเปอร์เซ็นต์ตามมาตรการต่าง
ชื่อว่าโซ่ชินรักษา
เป็นผู้ชายคนนี้เป็นชาวต่างชาติอายุก็เยอะแล้วล่ะนะฮะ

ตลาดสดเทศบาลหางดงอำเภอหางดงเชียงใหม่
ไม่เคารพกฎระเบียบสังคมไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
พอเทศกิจเข้าไปเตือนก็ยังหาเรื่องชูนิ้วกลางใส่
คนในตลาดเตือนพูดวาจาด้วยความสุภาพแล้วหลายครั้งก็ยังไม่ฟังยังทำแบบนี้นะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าชายต่างชาติคนนี้เดินมาที่ตลาดหลายครั้ง
แล้วทุกครั้งที่มาก็ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
พ่อค้าเคยเอาหน้ากากให้เขาใส่เขาก็ไม่สนใจนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยก็มาอีกครับพยายามเข้าไปด้านในตลาดทางพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ให้เข้า
เพราะว่าเขามีการประกาศว่าถ้าเกิดว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็ไม่ให้เข้า
เขาก็เดินวนไปวนมาอยู่ข้างนอกรอบตลาดครับนะฮะ
แม้เทศกิจไปเตือนก็ไม่ยอมใส่ครับ
พ่อค้าแม่ค้าเขาอยากจะฝากครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับในการดูแล
ก็ดำเนินคดีกับชาวต่างชาติคนนี้ด้วยนะขั้นเด็ดขาด
เพราะถือว่ามาอยู่ในเมืองไทยก็ต้องปฏิบัติตามกฎของพวกเรา

กับเรื่องของการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าอยู่แล้ว

แต่ว่าก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ

ไม่งั้นเดี๋ยวพอเดี๋ยวดำเนินคดีไปมันจะกลายเป็นเรื่องอื่นไปอีกนะ